มาดูเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอกันบ้างฮะ
สองตายายหัวใจแทบจะวายนะครับ
รีบเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือ

งูที่คุณตาคุณยายเจอเนี่ยเป็นงูอะไร
โอ้โหคุณเดี๋ยวดูนะ ตัวใหญ่
เจ้าหน้าที่เข้าไปจับงูตัวนี้เป็นงูจงอางนะคุณ
ความยาวสองเมตรมันเลื้อยซุกอยู่บนที่นอน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสิบนาที
สามารถจับงูจงอางตัวนี้ออกมาได้

ปกติเราก็จะแบบเออเจอในห้องน้ำเจอหน้าบ้าน

ซึ่งคุณตาแพร่เกลี้ยงมณีอายุ แปดสิบห้า ปีเจ้าของบ้าน
คุณตาก็ยังพูดติดตลกบอกว่าคงจะเลื้อยมาแอบดูตากับยาย
ในคืนวันวาเลนไทยแน่เลย
คุณตาอารมณ์ดีอารมณ์ดีนะ

เพราะตากับยายอยู่บ้านกันแหม่
กำลังจะกินข้าวกินปลาอยู่พอดีกำลังสวีทกันอยู่

พูดแล้วก็ขำนะครับโดยคุณตาบอกว่า

แต่ก็เรียกเสียงหัวเราะให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยพากันอารมณ์ดีไปด้วยนะครับ
ในขณะที่กำลังจับงูออกไปจริงมันต้องเครียดไง
ใช่คุณคือปกติเราก็ฝันเห็นงู
แล้วจะแบบโชคดีมีแฟนมีคู่
แต่เนี่ยถ้าเกิดว่ามาเจอตัวเป็นแบบนี้ไม่ไหวนะจ๊ะ
วันแห่งความรักด้วยคุณตาคุณยายก็พูดให้อินเทรนด์เลยนะฮะ

คุณตาคุณยายแอบกระซิบว่างูน่าจะมาให้โชคนะเธอนะ

ถ้าพูดมาขนาดนี้ บ้านของคุณตาเนี่ย

ก็เลขที่ สองหนึ่งสี่ หมู่หกนะครับ

ในซอยเทพกุญชร ยี่สิบสี่ อำเภอคลองหลวง

ใช้เวลาค้นหาในรถอยู่นานไม่เจองูสักที
ทางด้านของนางสาวสรินทิราเจ้าของรถก็ยืนยันว่า

เห็นมา สามถึงสี่ วันก่อนแล้วค่ะ
จึงไปเอาทูบมาไหว้แม่ย่านางรถ

แล้วก็ขอให้งูถ้ามาขอให้มาให้โชคลาภแล้วกัน
ฟังเสียงเจ้าของรถที่ไม่มีงูออกมา
เพราะงูมันซ่อนมันเล่นซ่อนหาอยู่
ฟังเสียงเจ้าของที่เขายืนยันว่ามีงูจริงนะฮะ
เราอธิษฐานว่ายังไง
ก็ขอให้ ออกมาอย่างปลอดภัยค่ะ

วันอังคารนะคะก็วันอังคารก็น่าจะยังอยู่ในรถแล้ว
แล้วก็ส่วนวันพุธตอนเช้าหนูมาเจอเจอตอนไปถึงที่ทำงานแล้วอะค่ะก็เห็นคราบตอนแรกก็นึกว่าแฟนแกล้ง

แล้วก็มีคราบด้วยนะคราบงูด้วย
เจ้าหน้าที่บอกโอ้โหมันอยู่นานจนกระทั่ง
มันลอกคราบในรถได้เลยหรือยังไงเนี่ยนะฮะ
หลังจากเจ้าของรถจุดทูปได้ประมาณ๑ชั่วโมง
คือจุดทูปไหว้แม่ย่านางรถขอให้เจองูตัวนี้

ซุกซ่อนตัวอยู่ในตัวถังรถด้านหลังนะครับ
ทำให้เจ้าของโล่งใจทันทีเมื่อกู้ภัยสามารถที่จะจับงูออกมาได้
ทะเบียนรถอยากรู้ไหมฮะนั่นนะฮะส่องเอาเองดีไหมฮะ ไม่บอกเหรอ?

กไก่ต่อเต่าสามสี่แปดเก้าปทุมธานีนะครับ